แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ ไอซ์พิสดาเครือคงคาค่ะ ท็อปเจริญ
สุตนาวินค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้ พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เพราะว่าวันนี้นะคะเจ้าของธุรกิจที่จะมาพูดคุยนะคะ
จะพูดเกี่ยวกับแรงบันดาลใจค่ะคุณแม่ค่ะ

พิษภูมิใจนำเสนอนักพยากรคนนี้เลย

ไม่ใช่ช่วงโหราแซ่บอันนี้เป็นแม่บ้านพารวย
ก็แม่บ้านพารวยนี่แหละ เอาเอาอย่างนี้
ไม่เอาค่ะไม่โวยวายไม่เบาะแว้งกันค่ะลูกค่ะ

พิษเขาพูดถูกแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะแถลงไขให้ฟัง

เพราะว่าจริงต้องบอกว่านักพยากรคนนี้เนี่ย
นอกจากจะดูดวงเป็นดารานักแสดง

เพราะเขาคนนี้คือคุณแมนการินนั่นเอง ซิกแพคซิกแพคซิกแพค

เข้าใจแล้วอุ๊ยเดี๋ยวนี้หุ่นดีมากนะคะ
แต่ว่าหลายคนเนี่ยรู้จักคุณแมนเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์การดูดวงจากตัวเลข

พูดถึงมังคุดเนอะเราเป็นน้ำด้วย
เอาอย่างนี้งั้นไปคุยกับเขาเลยไหมคะในช่วง
แม่บ้านพารวย
แม่บ้านพารวย
คุณแมนการินสตายุ นักแสดงและเจ้าของธุรกิจน้ำผลไม้แปรรูป
ออร์แกนิกที่กวาดรายได้ถึงแปดหลักต่อปี

หล่อเหมือนเดิมเลยอะ เพิ่มเติมคือกล้ามเลย
ขอบคุณครับ เขาวันนี้มาแนวธุรกิจ

นอกจากจะเป็นดารานักแสดงแล้วนะคะต้องบอกว่าน้องแมนหันมาสนใจศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเนี่ย
ยังไม่พอค่ะหันมาจับธุรกิจทางด้านนี้อีกด้วย
อยากทราบนะคะว่าทำไมถึงได้มาทำตัวนี้คิดค้นคนเดียวหรือเปล่า
แล้วก็คิดร่วมกับศรีภรรยาน้องเกลคู่ชีวิตหรือเปล่า
แล้วก็คิดมาประมาณ สองสาม ปีแล้ว ในตอนนั้นเนี่ยผมเองก็ไปเรียนที่มอเกษตร อืม
แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่เกี่ยวกับ food sci เยอะนะครับแล้วก็มีความสนใจเรื่องมังคุดเนื่องจากเป็นคนจันทบุรี
ล้นตลาดเลย แ ล้วก็ราคาตก อืม
พอราคาตกปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมาคิดต่อยอดว่า
เราจะช่วยเกษตรกรในจันทร์ยังไงได้บ้าง
ด้วยความที่เราเป็นเด็กเกษตรด้วยแล้วก็คิดในเรื่องของการแบบ
ช่วยในเรื่องของการแบบมองในมุมเศรษฐศาสตร์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
ที่บ้านเองก็จะมีเขาเรียกว่ารู้จักกับ โรงงาน
ที่ทำน้ำมังคุดแล้วก็ส่งออกเมืองนอกอยู่แล้ว

แต่ของเพื่อนบ้านห้าร้อยกว่าไร่ก็เลยอยากช่วย
แต่พูดถึงมังคุดเนี่ยเป็นราชินีของผลไม้ จริงครับ
แล้วก็อร่อยมากด้วยนี่ชอบมากเลย
แต่อยากรู้ว่าน้องแมนเนี่ยไปลองผิดลองถูกนานขนาดไหน
กว่าจะได้เป็นแซนเบอรี่แบบนี้คะ
จริงแล้วเนี่ยเราใช้วิธีการลองทานกันดูครับ
กับครอบครัวกับญาติก่อนว่ารสชาตินี้เนี่ยมันเป็นรสชาติที่โอเคหรือเปล่า
นะครับแล้วก็ลองให้คนอื่นได้ลองทานกันในจังหวัดดูก่อน
แล้วพอลองให้คนอื่นลองทานผลตอบรับเป็นไงคะ
เราก็จะมีบอกว่าจริงแล้วเรื่องของมังคุดเองเนี่ย
ทำยากมากด้วยความที่มันเป็นผลไม้แบบ

มันเป็นผลไม้ที่วางทิ้งไว้แป๊บเดียวดำละ

เราจะต้องมีการแบบถนอมอาหารที่ดี
ในเรื่องของการแบบโรงงานที่ได้มาตรฐานด้วยหลายอย่างนะครับ
แล้วก็จริงแล้วตัวมังคุดเองเนี่ยครับมันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่ง

เป็นสารที่ดีมากๆแต่ว่าคนไทยเองเนี่ยยังไม่ค่อยรับรู้ในส่วนนี้

มังคุดจะมีเยอะที่สุดครับกว่าตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมด
เอาเหรอนี่แต่ก่อนเรายังคิดว่าเบอร์รี่เยอะเลยนะ
เพราะว่าพวกนี้ต้านอนุมูลอิสระ

แล้วก็พอเราทานไปเนี่ยครับมันก็จะมีประโยชน์ในหลายด้าน
เราต้องมีการคัดมังคุดโดยใช้ออร์แกนิคทั้งหมด

ต้องมีการ contract farming กับสวนที่เป็นออร์แกนิคทั้งหมดของมังคุดเลย
เป็นยังไงบ้างคะมังคุดออร์แกนิคเนี่ยเขาดูแลอะไรบ้างในความเป็นออ

แล้วมันจะลูกบิดเบี้ยวเสียเยอะไหมคะ
จริงตามธรรมชาติมันมีการรักษาตัวมันเองได้ดีอยู่แล้วครับ
ใช่ครับแต่ว่าเราบางทีเราไปใส่ความเป็นเคมีให้มันแบบว่า
ดอกออกดอกออกผลเร็วหรือให้มันมีขนาดใหญ่

ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีความจำเป็น
เพราะว่าแต่ก่อนเราก็ทานกันแบบด้วยความที่เป็นออร์แกนิกกันอยู่

นี่มันมีหลายรสชาติ

เป็นรสชาติเดียวแต่หลายสูตร

ก็หมายความว่ามันมีความเข้มข้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของมังคุดจริงๆ
การทานหนึ่งขวดเท่ากับทานมังคุดยี่สิบลูก

ชิมซิว่าขวดนี้รสชาติเป็นยังไง

อุ้ยแต่ขวดน่ารักมากเลยอะ ใช่ packaging ดี

สีมันมีความเป็นเปลือกด้านใน

กันหมดครับ อะเอ็กซ์ต้าเสร็จแล้วฝาสีขาว

Balance คืออะไรคะ Balance ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหุ่นเห็นไหมครับ
จะเขียนไว้เลย ว่า ใช่ครับก็คือ ทานนะครับในเรื่องเอ่อ อุ้ย ชอบ อยากหุ่นดี อะ ยังไงยังไงยัง ไง
ทานเป็นแทนมื้อเย็นก็ได้ ใช่ครับ ว้าย
แล้วก็ทาน ก่อนออกกำลังกายก็ได้

เดี๋ยวจะให้สามีสามี มันมันจะลึกลงเนี่ยค่ะปกติ หมายถึงว่าหลับสบายขึ้น

ใช่ครับผม ครับผม แต่ว่าแมนคะพี่กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดทานตอนนี้เราจะหลับแล้วดำเนินรายการไม่ได้ ไม่ไม่

แต่ไม่ใช่ว่าอันอื่นทานยากนะคุณผู้ชม
แต่มันจะมีรสชาติที่แตกต่างกัน

ขอถามหน่อยนี่คืออะไร
อันนี้ครับเป็นตัวน้องใหม่ล่าสุดออกมาเป็น Sandberry Light
หนักมากอะหนักความเป็นมังคุดมากเกินไป
แล้วก็มีการปรับเป็นสูตรสตรอเบอรี่ไลท์ครับผม

แต่ปริมาตรมากกว่าแต่ว่า ขวดใหญ่กว่า แต่ว่าในเรื่องของมวลมังคุดก็จะน้อยลง

ความเป็นเบอร์รี่ ไป mix เบอร์รี่มากขึ้น อันนี้ช่วยอะไรคะน้องแมน ไม่ออก เออ
อันนี้เป็นเรื่องของการดับกระถาดูแลสุขภาพทั่วไป
นี่ทำมาแล้วทั้งหมดกี่ปีอะพี่แมน เฮ้ย ปีเดียวเองครับ

คือคิดจะทำคิดจะทำคิดจะทำอย่างนี้ครับ
แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างคะหนึ่งปี อันนี้ทานง่ายครับ

ถามว่ารายได้ต่อปีเท่าไหร่

จริงถ้าเกิดหักลบก็

ก็ไม่ได้มากมายครับก็พออยู่ได้ กี่หลัก

เออเอากี่หลัก ก็แปด กี่หลัก ก็แปด กี่หลัก ก็แปด

ก็หักลบแล้ว หักลบแล้วแปดหลัก

ดีจังเลยอะไปเป็นตัวแทนเขาไหม อยากเป็นตัวแทนเลยแล้วอย่างนี้แบบ

ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยเหลือกเกษตรกรได้

ช่วยคนไทยด้วยให้แบบว่าสามารถไทย
มังคุดได้ตลอดทั้งปีไงเพราะปกติมังคุด
จะเป็นแบบ season ของมันใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือพอเรารู้คุณประโยชน์แล้วว่าต่างชาติชื่นชอบขนาดไหน คนไทยเองเนี่ย ครับ

ด้วยนี่เป็นแปดหลักขนาดนี้ทำไม
มีเรื่องตัวเลขเข้ามาเกี่ยวหรือเปล่า โอ้ยอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้า โอ้

สดชื่นได้รูปแบบอื่นด้วย
จะเอามาทำอะไรนั้นช่วงหน้าค่ะ